พลเอกประวิทย์วงสุวรรณก็ยืนยันนะครับ
ว่าไม่เคยสั่งทหาร หรือว่าห้ามสื่อมวลชนเข้าไปตรวจสอบข้าวในโกดังจังหวัดชัย
เมื่อวานนี้ ในระหว่างที่เจ้าหน้าที่องค์การตลาดเพื่อเกษตรกร
บริษัทผู้ประมูลข้าวได้เข้าไปตรวจสอบคุณภาพข้าวนะครับ แต่ว่าเมื่อวานนี้สื่อมวลชนรายงานว่าถูกทหารสั่งห้ามโดยอ้างว่ามีคำสั่งจากผู้บังคับ
บัญชาระดับสูง ผมไม่รู้นะขอขอดูก่อนนะ เดี๋ยวผมตอบไปเดี๋ยวผิดเดี๋ยวคุณก็ว่าผมอีกนะครับเพราะผมไม่รับทราบรายงานรายละเอียดนะ

แต่ว่าคงก็คือเราไม่ได้มีการห้ามนะผู้สื่อข่าวโดยภาพรวม
แต่ข้ามไม่เข้าไปเพราะอะไรต้องบอกก่อนเพราะอะไร

ผู้ใหญ่ไหนแล้วชื่ออะไรผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่ไหนไม่รู้
สำหรับการตรวจสอบข้าวเมื่อวานที่ผ่านมาเป็นการตรวจสอบข้าวภายในคลังสินค้าสุขใจ

กับผู้จัดการบริษัทร่วมเจริญพัฒนาการข้าวจำกัด
ซึ่งได้รับการประมูลข้าวขาว ห้า
ปีการผลิต สองพันห้าร้อยห้าสิบหกทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ของอตก.
เพราะว่าข้าวนั้นมีสีเหลืองถึงเหลืองเข้ม
มีปลายข้าวปนมีเศษกรวดหินปนอยู่
จากที่ก่อนหน้านี้บริษัทได้ร้องเรียนนะครับว่า
ได้รับข้าวปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า รวมอยู่ด้วย

คุณภาพข้าวเน่าเสียและชนิดที่ไม่ตรงตามสัญญา
โดยบริษัทได้เชิญสื่อมวลชนมาร่วมติดตามตรวจสอบ
แต่ทางอตกและทหารไม่อนุญาตให้ทำข่าว
และเข้าไปบันทึกภาพ